ส่วนโรงพิมพ์ในจังหวัดสุโขทัยก็อยากที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
มีการตีพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ห้าพัน แผ่น เพื่อนำมาแจกประชาชนค่ะ
นายสุริยาด้วงมาวัย สี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของโรงพิมพ์บ้านช้างโฆษณาการพิมพ์ในตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยได้จัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมอบให้แก่ประชาชนชาวสุโขทัยจำนวน ห้าพัน แผ่นขนาด สิบสาม นิ้วคูณ สิบแปด นิ้วเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นายสุริยาบอกว่า ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักและเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อยากที่จะใช้วิชาชีพร่วมแสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่าน
จึงได้จัดพิมพ์ภาพพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์ท่านขึ้นมา
สามารถไปรับกันได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่โรงพิมพ์บ้านช้างโฆษณาการพิมพ์
ตั้งอยู่บนถนนประเวทนครในตำบลธานีค่ะ